วันอาทิตย์นี้คุณผู้ชมก็จะเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้าแล้วนะ
แล้วก็จะเหมือนกับวันเลือกตั้งจริงคือ สิบสี่ พฤษภาคม
เขาจะมีกำหนดช่วงเวลาที่ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล
แต่เป็นช่วงเวลาไหนติดตามในเช้านี้ต้องรู้

ทางคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติงบสำรองเพื่อจ่ายฉุกเฉิน
วงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาทลดภาระค่าไฟให้ประชาชน
และได้ยื่นขอความเห็นชอบจากกรกตเป็นครั้งที่สอง
หลังจากก่อนอันนี้เคยเสนอไปแล้วแต่โดนตีกลับครับ
โดยงบ หนึ่งหมื่น ล้านก้อนนี้จะนำมาใช้เป็นส่วนลดเป็นขั้นบันได
สำหรับผู้ใช้ไฟประเภทที่อยู่อาศัยไม่เกินสามร้อยหน่วยต่อเดือน
และเป็นส่วนลดค่าไฟงวดเดือนพฤษภาคมปีนี้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
สำหรับผู้ที่ใช้ไฟไม่เกินห้าร้อยหน่วยครับ
ท่านนายกบอกว่าเมื่อกรกตเห็นชอบงบฉุกเฉินก้อนนี้
ก็จะบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ครับ
และวันอาทิตย์นี้ครับเจ็ดพฤษภาคมเป็นวันเลือกตั้งล่วงหน้า
คณะกรรมการการเลือกตั้งครับย้ำเตือนนะว่าช่วงการเลือกตั้ง
ทั้งวันเลือกตั้งล่วงหน้าก็มีข้อห้ามเรื่องการขายจำหน่ายจ่ายแจก
หรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดในเขตเลือกตั้ง
ตั้งแต่หกโมงเย็นของวันก่อนเลือกตั้งก็คือหกพฤษภาคม
ยาวไปจนถึงหกโมงเย็นของวันที่เจ็ดพฤษภาคมครับ
ทั้งหมดนี้เป็นไปตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติการเลือกตั้ง
ถ้าใครฝ่าฝืนเนี่ยนะมีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน
หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ใครที่ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าไว้ก็อย่านอนหลับทับสิทธิ์ไปใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
ส่วนกรณีโรงพยาบาลเอกชนที่มีแผนปรับขึ้นราคาค่าบริการ
เพราะค่าไฟแพงขึ้นเนี่ยเป็นข่าวไปวันเดียวนะคุณผู้ชม
ทางกรมการค้าภายในได้เชิญสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
และผู้บริหารโรงพยาบาลเอกชนมาหารือกันเพื่อขอให้ตรึงราคาเดิมไว้ก่อน
ซึ่งทางผู้แทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชนก็รับทราบนโยบายของกระทรวงพาณิชย์
และยินดีให้ความร่วมมือในการตรึงราคาครับ
และยังไม่มีแผนที่จะปรับราคาจะได้ไม่เป็นภาระกับประชาชน
เพื่อให้ประชาชนได้ตรวจสอบค่ายาและค่าบริการอย่างสะดวกอีกด้วยครับ